เอาคุณไม่ไม่เคลิ้มกับผมหน่อยเหรอ เอา ไม่เคลิ้ม

ส่งคุณไปเป็นตัวแทน
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปโรงพักครับ
โรงพักสมัยตั้งแต่ราชการที่ห้าเก่าแก่โบราณเลย

ไม่มีใครเขาไปโรงพักอะไรในนั้นแล้ว

ไปดูความโบราณที่นั่นแล้วที่สำคัญอาหารการกิน

เพราะว่ามีทั้งผัดกะเพราคลุกข้าวแดง

แถมมีโอเลี้ยงที่อยากจะเอามาฝากคุณทั้งสอง

พาไปเที่ยวบริเวณตลาดหมู่บ้านท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านสัพยานะครับ
จังหวัดชัยนาธซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีชุมชนตลาดเก่า
เป็นตลาดเก่านั่นเองที่เห็นอยู่นี่นะครับ
โอ้โหเป็นจุดเด่นที่ใครก็ต้องมาเยี่ยมชม
แต่คงไม่อยากจะเข้าไปอยู่สักเท่าไหร่แต่เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ
นี่คือโรงพักเก่าอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีแล้ว
เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
สร้างตั้งแต่สมัยรห้านะครับ

เวลาใครไปเที่ยวชมก็ต้องไปชิมด้วย
โอ้โหของกินของขึ้นชื่อที่นั่น
ก็มีเหมือนกันเมนูเด็ดยอดฮิตของที่นี่เดี๋ยวจะพาไปกินนั่นก็คือ
ผัดกะเพราคุกข้าวแดงโรงพัก จานละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ถูกถูก
นี่กำลังทำเลยกำลังทำเลยข้าวแดงนี่ข้าวแดงแบบนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ
เขาบอกว่าขายมาตั้งแต่รุ่นบรรพบรุษแล้วส่วนที่มาของชื่อนั้นก็มาจากข้าวแดงนี่แหละ
ก็คือข้าวที่ไม่ได้ขัดสีเปลือกข้าวเหมือนข้าวซ้อมมือประมาณนั้น
เปลือกหุ้มนะน้องใบตองนะยังเป็นสีแดงอยู่เลยกินไม่อร่อยแต่ว่ามีคุณภาพสูงคุณนิวนาว
บางคนเขาชอบไงแบบแข็งหน่อย ครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็นิยมนำมาเลี้ยงนักโทษ
ที่ถูกขังในเรือนจำเพราะว่ามันมีราคาถูกกว่าข้าวขาวนั่นคือในสมัยก่อนนะครับ
โอเลี้ยง เวลามันจะไปเยี่ยมนักทงนักโทษ
ซื้อกาโฟงกาแฟชาโอเลี้ยงไปฝาก
ก็เราก็เวลาใครซื้อบอกเออโอเลี้ยงนะเดี๋ยวโอจ่าย

นี่เป็นโอเลี้ยงที่เห็นอยู่นี่น้องไม่ต้องเห็นไหม
เวลาเขาชงแล้วก็เสิร์ฟเนี่ยใส่ในกระป๋องนะ
ชื่อของมันก็คือโอเลี้ยงห้องขังครับ
ใช้กระป๋องนมเหล็กชงแล้วก็ร้อยเชือกให้กับลูกค้าไปเลยเป็นเอกลักษณ์ไง
คนที่เขาไปเที่ยวกันเขาก็สั่งโอ้มันแปลกดีนะ
เอาหลอดเสียบลงไปแล้วก็ดูดกินแล้วก็เวลาถือฮิ้วก็ใช้เชือกนี่แหละครับ
โอ้โห เหมือนสมัยโบราณใช่ไหมคะ
หาซื้อที่ไหนไม่ได้ที่นี่ที่ เดียวเขายังทำเอาไว้เป็นเอกลักษณ์นะครับ ค่ะ
ฮิ้วเอากลับบ้านไปเป็นของฝากได้ด้วยนะครับ
ใครถามก็บอกอ๋อไปห้องขังมา

เลยได้โอเลี้ยงห้องขังกลับมา
ใครสนใจนะครับไปลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับ
ผัดกระเพราคุกข้าวแดงโรงพักและโอเลี้ยงห้องขัง
พร้อมกับเยี่ยมชมโรงพักที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ก็สามารถมากันได้ที่หมู่สี่ตะบนสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธ
อยู่บริเวณหลังโรงเรียนสัพยาวิทยาไม่น่าหายากนะ
ก็มาสัมผัสความขลังแล้วก็มนต์เสน่ห์รวมไปถึงรสชาติอาหารเครื่องดื่มได้ทุกวัน
ไม่เว้นวันหยุดราชการ ชัยนาธนี่ก็ดีจังหวัดนี้ดี
ไปเที่ยวกันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายไปเที่ยวไปดูนก
อะไรนะเขาใหญ่ไม่ใช่นกเขาใหญ่ดิปะโถเฮ้ยนกใหญ่ นกใหญ่ชัยนาธ
ไปเที่ยวกันได้แล้วก็ที่สำคัญส้มโอที่นี่อร้อยขาวแตงกวา
ชอบมากยิ่งใหญ่ยิ่งดีส้มโอนี่ต้องอร่อยขาวแตงกวานี่ชำ

ไปกินเนี่ยแหละกะเพราโรงพักกับโอเลี้ยงห้องขังให้เรียบร้อยซะก่อนนะเด็ดอร่อยแน่นอนนะคะ